ช่วงนี้เรื่องของการเมืองก็งวดเข้ามาทุกที
ถึงแม้เรื่องของวันเลือกตั้งยังไม่ชัดเจน
ลงพื้นที่แล้วก็ไปเปิดปลาใส
ให้คนที่สนับสนุนได้ฟังกัน

ของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งด้วยนะคุณผู้ชม
เย็นของเมื่อวานกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ซึ่งเขาย้ายมาชุมนุมกันที่บริเวณหน้าหอประชุม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งแต่สักประมาณบ่ายสามโมง
แกนนำก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นไปพูดคุยแสดงจุดยืน
บอกว่าหากภายใน๒๔มกราคมนี้
รัฐบาลยังไม่มีการประกาศพระราชกิจจา พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
จะนัดรวมตัวกันอีกครั้ง ยี่สิบหก มกราคมที่อนุสวรีประชาธิปไตย
บรรยากาศโดยทั่วไปเนี่ยก็เรียบร้อยดีนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบกว่าหนึ่งร้อยนายเนี่ย
ไปยืนเฝ้าดูเหตุการณ์ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการจุดเทียน
แสดงสัญลักษณ์แล้วก็แยกย้ายกันไปตอนสักประมาณหนึ่งทุ่ม
ซึ่งเรื่องนี้ทางกลุ่มคนฝั่งทนรักสันตินำโดยนายบัญชาปานิวัฒน์
เมื่อวานเขาก็มีการชุมนุมกันที่ป้ายสะพานสาธรณ์นะฮะฝั่งธนบุรี
แสดงพลังเหมือนกันไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เพราะเห็นว่าอีกไม่นานเนี่ยรัฐบาลก็สามารถจัดวันเลือกตั้งได้อยู่แล้ว
และบอกว่าก็ถือเป็นความสำเร็จที่สามารถสกัดกั้นให้กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ต้องยกเลิกการจัดกิจกรรมในพื้นที่อนุสวรีประชาธิปไตย
จนต้องเปลี่ยนไปจัดที่ธรรมศาสตร์แทน
นะครับ ทางด้านของนายธนกรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
หลังจากที่เดินประชาสัมพันธ์แนะนำพักแนะนำตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกับผู้ชุมนุม
กับผู้สนับสนุนแล้วก็ประชาชนในชุมชนต่างในซอยเคหะร่มเกล้า ยี่สิบสี่ เขตลาดกระบัง
ก็ถึงกรณีของกลุ่มคนที่ไปนัดชุมนุมคัดค้านกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในวันแล้วก็สถานที่เดียวกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับ
ทางด้านของนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่เหมือนกันครับ
นี่ไปอยู่ที่อุบลไปพบปะพ่อแม่พี่น้องจังหวัดอุบลราชธานี
ชี้แจงเรื่องของนโยบายและอุดมการของพักที่จะนำพาประเทศเนี่ย
ก้าวข้ามความขัดแย้งรวมไปถึงเตรียมเปิดนโยบายสร้างเสริมปรับเปลี่ยน
สร้างความสุขลดความเหลื่อมล้ำที่สำคัญคือสนับสนุนให้เดินหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย
ก็สอดคล้องกับของรัฐบาล ค่ะ นะฮะขณะที่นายกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
เปิดศูนย์ประสานงานเขตบางแคร์ก็ยังคงมั่นใจว่าจะได้นั่งในกรุงเทพมหานคร
ร่วมกับ สมาชิกพักอีกหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งคือเขาเริ่มนับแล้วเขาจะได้กี่ที่นั่ง
เขาก็คาดว่าเขาน่าจะได้เกินแน่ ว่าจะได้ประมาณนี้นะครับ
ไปดูพักใหญ่อีกหนึ่งพักแน่นอนครับ
ทางด้านของนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นี่
ก็ไปเปิดศูนย์ประสานงานพักที่ฉะเชิงเซาเขตหนึ่ง
โดยนายอภิษฎก็กล่าวปลาใสสั้นตอนหนึ่งบอกว่า
บ้านเมืองเสียหายจากนักการเมืองสมัครเล่นมามากแล้ว
อยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโอกาสของประชาชน
ไม่ใช่เพื่อให้ใครอยู่ต่อหรือให้คนกลับบ้าน
คุณผู้ชมคิดเอาว่าเขาหมายถึงใครนะครับ

เขาก็ยังไปปักหลักตะเวนเปิดศูนย์ประสานงานนะฮะ
ของเขตเก้าที่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็เปิดงานด้วยวิธีการเตะลูกฟุตบอลยิงเข้าประตูแทนการเปิดป้าย
พร้อมกับปราศัยเรียกร้องให้นักการเมืองทุกพัก
ทำตามกติกาอย่าเล่นนอกกติกา
แล้วก็ให้ยอมรับผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
สำหรับพรรคชาติพัฒนาพร้อมจะทำหน้าที่ทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล
มีทั้งพักเก่าแก่คุ้นเคยแล้วก็พักใหม่เป็นทางเลือกประชาชน
แล้วก็ต้องดูที่นโยบายด้วยว่าเป็นนโยบายที่ส่งผลต่อประชาชนจริง
เอาที่เราชอบ นะครับ ค่ะ